ความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะคะ
ที่นครราชศรีมาเนี่ยค่ะพี่สาวแท้เอามีดแทงเข้าที่อกของน้องชาย
น้องชายเสียชีวิตเลยนะคะก็ได้มีการควบคุมตัวพี่สาวเอาไว้
พี่สาวเขาก็รับสารภาพว่าเขาเป็นคนก่อเหตุจริง
แต่เขาบอกว่าที่เขาก่อเหตุแบบนี้เพราะว่าน้องชายขี้เมาเมาตลอด
เมาแล้วก็ชอบทะเลาะกับตัวเองแล้วก็ก่อนที่จะแทงเนี่ย
คือตัวเองถูกเตะก้านคอไปสองทีจนเดินเข้าไปอาจเจอมีดก็เลยแบบสวนเข้าไปแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะนายสนิทเสริงขุนทศอายุสี่สิบห้าปี
ถูกนางสาวสมหมายเซิงคุณทศอายุห้าสิบสองปี
สองคนนี้เป็นพี่น้องกัน นางสาวสมหมายเป็นพี่สาว
พี่สาวเนี่ยเอามีดแทงปักหน้าอกน้องชายจนเสียชีวิตอยู่ในบ้านนะคะ
ที่นครราชศรีมาเมื่อคืนนี้สาเหตุก็คือน้องชายเมาแล้วทะเลาะกัน
แล้วตัวพี่สาวถูกเตะก้านคอไปถึงสองครั้งด้วย
ความคืบหน้าเรื่องนี้เราส่งคุณสุดปรีดามหายศนักข่าวลงพื้นที่ไปนะคะ
ที่วัดบ้านหลุง หมู่หนึ่งตำบลสะจระเข้ก็ได้เจอกับพี่สาวของผู้ตายและผู้ก่อเหตุ
ชื่อว่านางพร แล้วก็ไปเจอยาดญาติเขากำลังเตรียมงานศพกันอยู่ค่ะ
นางพรเนี่ยก็พาทีมข่าวของเราไปดูจุดที่เกิดเหตุสองจุดนะคะ
จุดแรกถนนหน้าบ้าน จุดที่สองลานหน้าบ้านของผู้ตาย
แล้วก็เล่ากับนักข่าวของเราให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ช่วงเวลาที่เกิดเหตุประมาณหกโมงเย็น นางสาวสมหมาย
กำลังนั่งคุยกับเพื่อนบ้านที่ถนนหน้าบ้านตามปกตินะคะ
ระหว่างคุยกันอยู่ นายสนิท น้องชายก็เดินออกมาจากบ้านเมามาเลยค่ะ
มีมีดมาหนึ่งเล่ม ประมาณสักยี่สิบห้าเซนได้
เดินตรงมุ่งหน้ามาที่วงสนทนาที่เขาคุยกันนะ
แล้วก็ไปหยุดอยู่ด้านหลังของพี่สาว
หยุดอยู่ด้านหลังของนางสาวสมหมาย
ตอนแรกก็ยืนเฉยไม่พูดไม่จาไม่อะไร
สักพักเตะก้านคอพี่สาวไปเลยเตะถึงสองครั้งอะ
พี่สาวนั่งลงไปกองกับพื้นสลึมสลือเลยค่ะ
จากนั้นพี่สาวอีกคนนึงนางพรนะคะเขาเห็นเหตุการณ์
ซึ่งเป็นคนให้ข้อมูลกับเราเนี่ยนะเขาเห็นเหตุการณ์
ก็ไปเขย่าตัวนางสมหมายให้ได้สติแล้วก็บอกให้เดินเข้าบ้านไป
แต่ระหว่างที่นางสมหมายเดินกลับเข้าไปในบ้านนะคะ
นายสนิทน้องชายเดินตามไปอีกในมือถือมีดด้วย
พอไปถึงบ้านนางสมหมายก็เลยหยิบมีดออกมา
น้องชายยืนอยู่ที่ลานหน้าบ้านทั้งคู่เลยสู้กัน
นางสมหมายเอามีดแทงไปที่ใต้ราวนมด้านขวาของน้องชายครั้งหนึ่ง
ทำให้นายสนิทน้องชายเนี่ยซุดไปกับพื้นแล้วก็เสียชีวิต
โดยทางญาตินะคะเขาบอกว่ากรณีนี้เนี่ย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเพราะว่าตัวนางสาวสมหมายเนี่ย
เขาทนไม่ไหวเพราะน้องชายเมาตลอด
เมาทีไรก็หาเรื่องตลอดทะเลาะกันตลอดนะคะ
เขายืนยันว่าสาเหตุก็คือแค่เมาแล้วก็ทะเลาะกัน
ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของปมถี่ดินเรื่องของบ้านหลังนี้
ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเหมือนน้องชายจะเอาบ้านไปขาย
แต่พี่สาวบอกว่าไม่ขายขายไม่ได้อะไรแบบนี้
เขาบอกมันไม่ใช่สาเหตุก็คือแค่เมาแล้วก็ทะเลาะกันเป็นประจำ ผู้ชายน่ะมันจะกินทุกวันเลยกินเลยมันจะไปพานไม่พาน
คนนี้ก็ผ่านฉันฉันเดินหนีเอาอย่างนี้นะฉันไม่อยากมีเรื่องมีราวผ่านทุกวัน ว่าอย่างนี้เถอะ ทุกวันเลยแหละที่มันผ่านค่ะ อย่างนี้นะ คิดว่ากินน้องมันโอ๊ตไม่ได้ว่าอย่างนี้เถอะ
สุดขีดมันก็ต้องทำกันตัวมัน
ถ้ามันไม่ทำมันก็โดน

เพื่อนบ้านก็ให้ข้อมูลที่ตรงกันนะคะ
ว่านายสนิทผู้ตายดื่มเหล้าตลอดค่ะทุกวันค่ะ
แล้วก็ไม่ทำการทำงานอะไร
พอดื่มเหล้าเมาปุ๊บก็ไปหาเรื่องคนในบ้าน
คนแถวนี้เขารู้กันดีแล้วก็ไม่มีใครอยากจะยุ่งด้วย
นางสาวสมหมายผู้ก่อเหตุปกติก็ไม่ได้เป็นคนอารมณ์ฉุนเฉียวโมโหร้ายอะไร
ซึ่งจริงแล้วเป็นคนดูแลพ่อซะด้วยซ้ำพ่ออายุเก้าสิบแล้วอะค่ะ
นางสาวสมหมายก็ดูแลหุงหาอาหารเลี้ยงคนในบ้าน
คาดว่าที่มีการก่อเหตุกันในครั้งนี้ก็น่าจะอัดอั้นตันใจทนไม่ไหวจริง
น้องชายเมาตลอดแล้วก็ทะเลาะกันตลอด
แล้วก็สุดท้ายถูกน้องชายเตะก้านคอเขาด้วยก็เลยทนไม่ไหว
เอามีดแทงน้องชายจนเสียชีวิตนะคะ
คนไหนที่เข้าไปนะอย่างอย่างพี่ชายแฟนพี่เข้าไปเนี่ย
ก็จะหาเรื่องทุกคนแล้วมาเนี่ยเขาจะด่าพ่อด่าอะไร
พี่สาวคนที่ก่อเหตุน่ะคือแกคนหุงหาให้กิน
คนเลี้ยงดูเลี้ยงอะไรเนี่ยแกก็ทำงานทำการเลี้ยงพ่อเลี้ยงอะไรอย่างนี้นะ
ก็น้องชายก็อย่างนี้แหละนิสัยอย่างพี่สาวว่านั่นแหละ

ไม่เป็นคนขี้โมโหไม่เป็นคนขี้อารมณ์
แกก็กินเหล้าธรรมดานิดอะเนาะผู้หญิงนะ

แกก็ทำงานบ้านงานเรือนอะไรอย่างผู้หญิงยังทำนะเนอะ

แฟนพี่น่ะเล่าหลายครั้งแล้วว่าพี่น้องคุณจะรบกันบ่อยครั้ง
ส่วนทางด้านคดีค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพันตำรวจโทสุชาติจันทสิงห์
สารวัตรสอบสวนสภ.ด่านขุนทดนำตัวนางสาวสมหมายผู้ต้องหาไปสอบสวนนะคะ
ตามกระบวนการของกฎหมายเบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
แล้วก็นำตัวไปฝักขังสารจังหวัดศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา
นางสาวสมหมายเองเขาก็รับสารภาพนะคะ
คือตอนที่รับสารภาพกับตำรวจเนี่ยร้องไห้ตลอดเวลา
แล้วก็ยอมรับว่าใช้มีดแทงน้องชายจริงเพราะทะเลาะกัน
กฎมานานโกรธที่โดนเตะก้านคอก็เลยบันดาลโทษะ
เอามีดทำครัวค่ะมาแทงน้องไม่คิดว่าน้องจะตาย
แต่พอน้องตายก็เสียใจแล้วก็บอกว่ายอมชดใช้กรรมตามกฎหมาย
มีดของกลางก็ให้ตำรวจไป
ครับ มันก็เริ่มต้นมาจากการดื่มสุราด้วยนะ ค่ะ